ตุการณ์หนึ่งก็ระทึกเหมือนกันค่ะก็เล่าไปแล้วให้ฟังว่าเอ่อ
มาไล่ทำร้ายกันทีนี้อีกฝ่ายนึงอะก็บอกมึงตามมาดิมึงตามมาดิ
พอวิ่งหนีแล้วไปเจอรถขยะต้องทิ้งรถทิ้งทุกอย่าง
และอีกฝั่งนึงลากมีดเคร่งมากับพื้น
วันนี้ได้กล้องวงจรปิดมาให้ดูแล้วค่ะ
โอ้โหไม่ได้กับคนมันก็เอากับรถ
จังหวะที่รถขยะกำลังจะเลี้ยวแล้วข้างหลังคือตามมาแบบนี้ค่ะ
ครับ เออทีนี้ทำยังไงอะไม้ก็มีมีดก็มีมีดยาวก็มี
แล้วเนี่ยคือพอวิ่งหนีไปแล้วไอ้ฝั่งที่ตามมาเห็นไหม
กับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม คนไม่อยู่กับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ อื้อฮือ
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยรถขยะเขากำลังจะเลี้ยวเข้าซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกแถวราชบูรณะนะ
ก็ไปเก็บขยะตอนดึกแล้วค่ะเที่ยงคืนกว่า
เข้าสู่วันที่สิบมิถุนาที่ผ่านมา
สองกลุ่มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากันมา
แล้วพอขี่มาถึงตรงนี้จะแซงรถขยะก็แซงไม่ได้
ทำยังไงทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีสิคะ
ฝ่ายที่ไล่ล่ามาก็มีทั้งมีดมีทั้งไม้โอ้โห
ทุบฟาดไปที่รถมอเตอร์ไซค์
แล้วพนักงานที่เก็บขยะอยู่ก็ต้องห้ามนะ
หลังจากนั้นฝั่งคนก่อเหตุคือสาแก่ใจแล้วหนำใจแล้ว

เหตุการณ์นี้ถามว่ารถพังอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมีคนเจ็บด้วย
เยาวชนอายุสิบห้าปีที่เจ็บเพราะอะไร
มอเตอร์ไซค์ล้มก็แขนขาถลอกหมดแหละ
อันนี้ตรงจุดหน้าซอยที่จะเลี้ยวเข้านะคะ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ในจุดตรงนี้หน่อย
หน้าปากซอยนี้ที่เห็นผิวถนนมันขลุขระขลุขระ
เพราะอะไรซอยตรงนี้เขากำลังอยู่ระหว่างซ่อมท่อ
ท่อปลาปลานี่แหละค่ะปรับผิวถนนอยู่
ก็เลยไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะ
บอกโอ้โหได้ยินเสียงตะโกนท้ากันมาเลย
มาเด้งมาเด้แล้วก็เป็นเสียงแคร่งแคร่งแคร่งอะไรที่ว่า

ก็ลากมีดกันมาเลยลากมีดกัน ตามริมถนนเลย

น่าจะเด็กแถวนี้ครับน่าจะไล่น่า
ไล่กันมา แต่แต่เห็นหลายรอบอยู่ครับไม่ไม่ใช่รอบเดียว
นี่แหละคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้กับนักข่าวฟังนะคะ

เขาตะโกนท้าทายกันมาตั้งแต่ใต้ด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์แล้วนะ
คือฝั่งคนเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคัน
อีกฝั่งนึงขี่มอเตอร์ไซค์มากันสี่คันสิบคน

ทั้งไม้ทั้งมีดเคียวง้าวก็มาไล่ฟันฝั่งคนเจ็บ
แล้วพอมาถึงจุดตรงนี้รถขยะกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยไง
การที่จะหนีมันหนีไม่ได้ติดรถขยะอยู่
ก็เลยทำให้ชนกับรถขยะมอเตอร์ไซค์นะ
เสียหลักล้มแล้วก็โดนไล่ฟัน
รู้หมดแล้วนะทั้งฝั่งกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุ
กลุ่มผู้ที่บาดเจ็บเดี๋ยวตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปด้วยนะคะ